แล้วก็ไม่พบหลักฐานว่าเป็นใครฮะ
นี่แหละครับเมื่อเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาเมื่อคืนที่ผ่านมา

ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้พลัดตกจากอาคารจอดรถเก้าชั้น
ในที่เกิดเหตุเกิดขึ้นบริเวณประตูสี่
พบศพผู้หญิงอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
สวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำ

ตรวจสอบนั้นไม่พบเอกสารหรือว่าหลักฐาน

นี่เห็นไหมคะตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปในจุดที่เกิดเหตุ
นี่คือฝนยังตกมาอยู่เลยนะคะ ใช่นะฮะ
ตำรวจได้ตรวจพื้นที่พบว่าที่ชั้นแปดของอาคารจอดรถ
พบรองเท้าหนึ่งคู่นะครับคาดว่าเป็นของผู้เสียชีวิต
ถอดทิ้งไว้ก่อนจะตัดสินใจกระโดดลงมา

ขณะที่ศพก็ได้ส่งไปชนะสูตรนะครับ
ตำรวจได้เร่งตรวจสอบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
เพื่อที่จะได้ประสานให้ญาติได้รับทราบ
และเชิญมาสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเล่าให้ฟังนะครับ
ได้ยินเสียงร้องว่ามีคนตกลงมาจากชั้นแปด
และเมื่อไปดูก็พบว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตแล้ว
ตำรวจจะได้สอบปากคำพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดต่อไปนะครับ
ว่าเป็นเหตุทะเลาะวิวาสหรือว่าตั้งใจกระโดดฆ่าตัวตาย
เพราะว่ามีเงื่อนเรื่องของเวลาด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นดึกแล้วนะครับเกือบสี่ทุ่มนะครับ
แล้วก็เรื่องของสถานที่
แล้วก็เรื่องของ ญาติด้วยที่ต้องเรียกตัวมาสอบปากคำนะครับ